วันนี้ก็มีอาชญากรรมเยอะเลยนะครับ
ไปดูคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายก่อน

เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปทั้งล่อซื้อ
แล้วก็เตรียมจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด

และทำให้ตำรวจนั้นเสียชีวิตไปหนึ่งได้รับบาดเจ็บไปหนึ่ง
หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะ
ไล่ล่าตัวคนร้ายผู้กระทำความผิดมาให้ได้นะครับ

ศพนายพรชัยศรีสวัสดิ์อายุ สามสิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีหมายจับคดียาเสพติด
แล้วก็ยิงร้อยตำรวจเอกนบพรยาวิราช
ช่วยราชการกองกำกับการสืบสวนสอบสวน
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายเสียชีวิต
และยิงร้อยตำรวจเอกยศดันัยชัยวงศ์รองสารวัตรสืบสวนบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เฮือนภูวิวรีสอร์ท
บ้านม่วงคำตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงราย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาครับ
หลังจากพลตำรวจตรีพงเดชพรมมิจิตร
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ระดมกำลังทหารพรานและตำรวจกว่า สองร้อย นาย
ปูพรมเข้าค้นหาในพื้นที่บ้านสวนป่าตำบลแม่ฟ้าหลวง
ซึ่งเป็นพื้นที่ตะเข็บแนวชายแดนอำเภอแม่ฟ้าหลวง
โดยมีเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจบินขึ้นกดดัน
ร่วมปฏิบัติการไล่ล่าภาคพื้นดินด้วยครับ
จนกระทั่งพบตัวนายพรชัยที่กำลังวิ่งหลบหนีเจ้าหน้าที่

โดยมีนายวรพงศ์มาเยอะเพื่อนร่วมขบวนการค้ายาเสพติด

แล้วก็เกิดการปะทะกันระหว่างผู้ต้องหากับเจ้าหน้าที่
บริเวณป่าเฉืองเขาบ้านดงมะตืนตำบลแม่ไร่อำเภอแม่จันทร์
นายพรชัยได้พยายามยิงใส่เจ้าหน้าที่
เพื่อเป็นการเปิดเส้นทางหลบหนีจนถูกเจ้าหน้าที่วิสามัน
ขณะที่นายวรพงศ์เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มตัวได้
แล้วก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวไปสอบสวนขยายผลต่อไปครับ
ส่วนศพของร้อยตำรวจเอกนบพรยาวิราช
ช่วยราชการกองกำกับการสืบสวนสอบสวน
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
ได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพอย่างสมเกียรติที่วัดเชียงยืน
โดยมีพลตำรวจโทพรมธรภาคอัดรักษาราชการ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมพิธี
ที่ญาตินั้นจะเคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศล
ภูมิลำเนาณวัดร่องศาลาอำเภอแม่ลาว
ด้านของร้อยตำรวจเอกดันัยชัยวงศ์
รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเชียงราย
ที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนั้น
ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเชียงราย

เบื้องต้นนั้นอาการปลอดภัยแล้วครับ